นะครับองค์กรที่เก่งในเรื่องของการตรวจสารกระตุ้น
เป็นองค์กรระดับโลกที่จะคอยสุ่มตรวจ

เป็นองค์กรอิสระที่ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อย
ซึ่งองค์กรนี้ทำงานร่วมกับคณะกรรมการโอลิมปิกสากล
รวมถึงองค์กรกีฬาจากทั่วโลกกว่า หกร้อย แห่ง
เพื่อกระจัดการใช้สารกระตุ้นต้องห้ามในการแข่งขันรายการต่างทั่วโลก
หากพบว่านักกีฬาคนไหนกระทำผิดจริง
องค์กรนี้นั้นไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะคนเท่านั้น
แต่ว่าสัตว์ที่ใช้ในการแข่งขันอย่างม้า
ก็ถูกตรวจสอบสารกระตุ้นเช่นเดียวกันนะครับ

เคสของนักกีฬาดังที่ถูกแบนมีใครกันบ้างครับ

จับได้ว่าใช้สารกระตุ้นในปี สองพันสิบ
แล้วก็สูญเงินภายในวันเดียวไปถึง เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ

แม้บทสรุปจะไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นอกจากจะโดนแบนยาวๆแน่แล้วนะครับ
พร้อมกับถอนตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เธอก็บอกว่าสารที่เธอใช้เนี่ยเป็นสารที่เป็นการอัปเดตใหม่ในรอบปีที่ผ่านมา
ซึ่งเธอนั้นไม่ได้รู้มาก่อนนะครับ
ส่วนที่ช่องเวยครับนักแบตบินตันหมายเล็กหนึ่งของโลก
ต้องมีการอุทธรณ์ช่วยโดยทางสมาคมนี่แหละครับ
กลุ่มโจมตีว่าระบบการตรวจสอบแล้วก็พื้นฐานในการระบุสารกระตุ้นนั้น
ยังไม่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ไม่เป็นธรรม
มีเป็นร้อยเป็นพันชนิดนะครับบางครั้ง
นักกีฬาเนี่ยไม่มีเวลาหรอกครับที่จะไปอัปเดตหรือว่าไม่ตั้งใจจะใช้อยู่แล้ว
โดยที่ควรจะตรวจสอบความตั้งใจและเจตนาในการใช้ด้วยครับ